ไปรีวิวสินค้าชนิดนี้

จะรีวิวยังไง ต้องไปอยู่ในนั้นไหมคะ
ใช้วิธีไหนก็ได้ในการที่จะรีวิวโรงเย็น
เพราะว่าโรงเย็นนี้มันจะติดตั้งเครื่องเซ็นเซอร์เอาไว้
เมื่อไหร่ก็ตามที่ไฟตัดลงไม่เย็นมันจะทำให้ศพเน่าได้
ดังนั้นต้องมีการทดสอบต้องมีการรีวิวกันก่อน
และเพจหนึ่งเขารับงานนี้คุณผู้ชมฮะ
ไปดูว่าเขารีวิวกันแบบไหนนะฮะ

ใครก็ได้ช่วยด้วยโลงไม่เย็นเรียกช่างมาปรับความเย็นให้ทีข้างในร้อนมาก
ใครก็ได้ช่วยด้วยโลงไม่เย็นเรียกช่างมาปรับความเย็นให้ทีข้างในร้อนมาก อ่า
อันนี้ดูไอเดียก่อนนี่ไอเดียของวิเชียนบุรีโรงเย็นนะ
ร้านนี้อยู่ในตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นะฮะ
คือเขาทำอุปกรณ์ติดตั้งแบบนี้คุณเครื่องตรวจจับความผิดปกติของโรงเย็น
ถ้าไฟมันตัดความเย็นข้างในไม่มีมันอาจจะทำให้ศพเน่าได้นะคุณนะ
ดังนั้นเขาก็เลยติดตั้งไว้เลยถ้าเมื่อไหร่ไฟตัดหรือว่าลงมาไม่เย็น
ก็จะมีเสียงเตือนออกมาแบบนี้ช่วยด้วยคือข้างในร้อนมากช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะข้างในร้อน โกยสิครับ

แต่อุปกรณ์ตรวจจับนี้มันมีประโยชน์มากนะ
มันตรวจจับกระแสไฟฟ้าว่าไฟมันดับอุณหภูมิที่ตั้งไว้
มันทำให้โรงไม่เย็นหรือเปล่ามีอะไรติดขัดหรือเปล่า
อัตโนมัติใครก็ได้ช่วยด้วย
ถ้าเป็นเสียงแบบอะไรนะเขาเรียกว่าช้าหน่อยคุณ ยืดยันหน่อย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
น่ากลัวอันนี้ ยิ่งน่ากลัวไปใหญ่นะฮะ

คุณผู้ชมเมื่อกี้ได้ยินเสียงที่ไม่ใช่ภาษาไทยไหม
อ่ามีสามภาษาฮะ
แล้วก็ยังมีอีกภาษา หนึ่งภาษา กัมพูชา ใครก็ได้ช่วยด้วย

เออสามภาษาเลยนะครับ
เพราะเขาขายให้แบบว่าต่างชาติด้วยไงคุณ

ทางร้านวิเชียนบุรีโรงเย็นยังจ้างให้เพจหนึ่งนะ

ช่วยลงโฆษณารีวิวโรงเย็นให้หน่อย

ทีนี้เพจตกใจเลยนึกว่าโดนแกล้งตอนติดต่อมา
เมื่อรู้ว่าเป็นเรื่องจริงถามว่าเพจรับไหม

จะรีวิวสินค้าชนิดนี้อย่างไกล
ไปสามวันทางเพจรีวิวสินค้าโรงเย็นให้ร้าน

มีนักแสดงคุณนักแสดงเนี่ยที่ทางเพจเนี่ยจัดทำโดยนักแสดงเนี่ยเข้าไปอยู่ในโรงเย็นเลย

นี่ไงผมถึงถามว่าถ้าเขาจ้างคุณปุ้ยกับคุณก๊อฟหรือคุณผู้ชมเนี่ย

แล้วก็มีการรีวิวแบบนี้แล้วก็มีข้อความที่เพจเขาลงไว้บอกว่า
เริ่มเลยท่านใดสนใจโรงเย็นบริจาควัดเพื่อสะดอกเคราะห์ต่อชะตา
โรงงานผลิตอยู่ที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
สำหรับคนที่ไม่มั่นใจในสินค้าสามารถทดลองนอนก่อนได้
แพ็คเกจฝึกคุยกับรากมะม่วงฟรี
แล้วก็สามสองไปสามสองหนึ่งฮะสาม สองไป วิเชียรบุรีโรงเย็นเออเฮ้ย
คุณผู้ชมฮะทำเอาโพสต์นี้เรียกเสียงฮือฮาแบบโอ้โห
กันได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ
ใครอยากทดลองโอ้ไม่ไปไม่ไปทดลองแบบนี้ไม่ดีนะ

แต่ผมชอบไอเดียของทางร้าน
คนที่ติดตั้งให้อุปกรณ์เซ็นเซอร์เนี่ย